คิดว่าจะต้องไม่ต้องมีคลิปโหดแล้ว
แต่ว่ามีคลิปที่อยู่บนโลกออนไลน์

เป็นคนขับรถกระบะสีขาวคันหนึ่ง
กำลังโวยวายด่าทอรถแท็กซี่ที่ชนท้ายรถเขา
แถมยังเอามีดไปฟันรถแท็กซี่อีกด้วย

โอ้โหคือจริงแล้วคนขับแท็กซี่เขาอ้างว่า
คือเขาไม่ได้ชนท้ายนะแค่ไปจิ้มแบบนิดนึงอะ
แตะว่า งั้น อาจจะแตะอะ จึ๊กเดียวอะเออ อืมแต่ว่าในมุมของคนรักรถ
เขาอาจจะรักรถนะคะสำหรับหนุ่มคนนี้แล้วก็อารมณ์ร้อนด้วยนะคะ
เผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ค ชื่อว่าคุณชานนท์แซ่ตั้งค่ะ
เล่าเหตุการณ์ในคลิปบอกว่าคนขับรถกระบะวิ่งไล่ฟันรถแท็กซี่
ลุงแท็กซี่แค่จิ้มท้ายเบาๆแต่กระบะลงมาจากรถ
วิ่งเอามีดไปฟันรถเขา สองถึงสาม ทีเกินไปไหม
คลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะชาวเน็ตหลายคนวิพากษ์วิจารณ์
ถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมของคนขับรถกระบะรายนี้ค่ะ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปยังเจ้าของคลิปนะคะคุณชานนท์แซ่ตั้ง
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม
เวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาบริเวณสามแยกประชาราษฎร์บำเพ็ญห้วยขวางค่ะ

ตอนที่มาถึงได้เห็นรถกระบะจอดอยู่หน้ารถแท็กซี่แล้ว
ตอนแรกจะเข้าไปห้ามแต่ว่าเห็นถือมีดยาว
ก็เลยได้แต่ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
ส่วนด้านพี่คนขับแท็กซี่นายสมัยเครือสวัสดิ์
เล่าเหตุการณ์ว่าบริเวณดังกล่าวเป็นสามแยก
รถกระบะสีขาวได้ขับแซงขวาขึ้นไป
แต่แซงไม่พ้นค่ะทำให้เฉียวชนกัน
จากนั้นคนขับรถกระบะก็ลงมาหยิบมีดมาฟัน
แล้วก็ทุบกระจกรถแท็กซี่โดยที่ตัวเองเนี่ยยังนั่งอยู่ในรถ
และวันนี้ก็ได้นำหลักฐานคลิปวิดีโอ
ข้อมูลทะเบียนรถของคู่กรณีไปให้การกับตำรวจเพิ่มเติมด้วยค่ะ
สอบถามไปยังตำรวจเจ้าของเรื่องนะคะ
ด้านร้อยตำรวจโทวิชาทัศน์โชติวัฒนวิชัยค่ะ
ร้อยเวรสอบสวนเจ้าของคดีสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง
ก็บอกว่าเบื้องต้นกำลังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวน
รอเช็คข้อมูลแล้วก็เรียกคู่กรณีมาพบ
ถ้าคืบหน้ายังไงเนี่ยจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ
ก็เป็นว่าคนถ่ายคลิปมาถึงตอนที่รถจอดแล้วหยิบมีดลงมาแล้ว
เห็นเป็นเหตุการณ์หลังได้ฟังความของพี่แท็กซี่แล้ว

จะได้ครบทุกฝ่ายนะคะเรายังไม่ตัดสินใคร ค่ะ